คือในส่วนของกระบวนการเนี่ยเราใช้วิธีพิจารณาคดีของศาลอย่างที่พี่จิตรพูดเนี่ยมันก็คือช่องทางหนึ่ง นะครับ
แต่เนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าหลายท่านเนี่ยนะครับคงได้อ่านคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับ
ท่านบอกว่า ผู้ร้องเนี่ยนะครับ ไม่ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเราก็กลัวว่าถ้าเกิดยื่นประธานสภานะครับ
ก็จะกลับไปที่เดิมอีกท่านประธานสภาก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกนะครับ
เพราะตรงนี้ต่างหากเพราะในส่วนของคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่เมื่อวานที่ออกมาเนี่ยมันจะเห็นชัดว่าเหตุผลนะครับที่ศาลเนี่ยนะครับไม่ให้สสเนี่ยยุตินะครับการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
เนื่องจากไม่มีการสอบสวนข้อเท็จจริง ฉะนั้นเราก็กังวลว่าถ้าเกิดท่านประธานสภาเนี่ยไปดำเนินการตามคำสั่งนะครับ หรือคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเริ่มกระบวนการตรวจสอบ นะครับ
เพราะในนั้นเนี่ยเขียนไว้ชัด ฉะนั้นเราถึงบอกว่าอันเนี้ยเรามีความจำเป็นเราก็ต้องดูก่อนอย่างที่พิจิตรว่าเนี่ยนะครับว่าเราอาจจะดูว่าถ้าอย่างเนี้ยในกระบวนการเนี้ยมันไปได้หลายช่องทาง นะครับในกระบวนการที่ตรวจสอบแบบเนี้ยเราก็ใช้ถือว่ามาตราเจ็ดนะครับของวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเราเป็นบุคคลธรรมดายื่นยื่นร้องเพื่อ
ที่ขาดตามมาตราเจ็ดวงเล็บห้าแล้วก็ใช้ตามมาตราสี่สิบเอ็ดวรรคหนึ่งนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างที่พิจิตรว่าถ้าสมมติศาลบอกไม่รับให้ไปยื่นเราก็กลับไปยื่น นะครับเราก็กลับไปยื่นที่กระบวนการเหมือนเดิม คืออย่างน้อยๆให้เราทำ นะครับถ้าเกิดศาลท่านบอกว่าอันนี้คุณต้องไปยื่นอีกช่องทางหนึ่งอย่างนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับขอบคุณมากครับ
ชี้แจง คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวเรื่องชี้แจงนะครับตอนนี้เนี่ยทีมทีมทนายเนี่ยเรามี timing ว่าระยะเวลาเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยถึงแม้ศาลท่านยังไม่สั่งนะครับหรือส่ง คำร้องมาที่เราเนี่ยนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยต้นร่างนะครับต้นร่างที่จะแก้ไขข้อกล่าวหาต้องเสร็จก่อน ต้นร่างต้องเสร็จทุกคนนะครับยี่สิบเอ็ดคนของพรรคพลัง
ประชารัฐนี่ต้องเสร็จก่อน แล้วเราก็มาปรับแก้ไขนะครับ ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราคงได้เอกสารจากที่ท่านประธานศาลโทษฮะท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งสสเราเนี่ยไปขอคัดมา
เราจะได้เตรียมก่อนที่จะรับเอกสารจากศาลรัฐธรรมนูญมานะครับ เพื่อเตรียมในภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยต้องให้มีดราฟให้เสร็จแล้วนะครับ
คืออย่างนี้ครับเราเองเนี่ยที่สำคัญก็คือเอกสารบางอย่างที่ผู้ถูกร้องของสสเนี่ยเวลาขอไปส่วนราชการแล้วเนี่ยถ้าไม่มาเนี่ยมันก็จำเป็น นะครับ
เพราะเราต้องขอไปหลายที่นะครับไม่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งกรมศิลปากรก็ดีที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับสื่อมวลชนเนี่ยต้องขออนุญาตพวกขอใบอนุญาตต่างๆที่เกี่ยวกับทางส่วนราชการเนี่ยเราก็ต้องเริ่มทำนะครับเราต้องมีเหตุผลแต่ปรากฏว่าเวลาเราทำตอนนี้ก็ต้องดูว่าศาลส่งเรามาเมื่อไหร่ ถึงมีเลขคดีเพราะตอนนี้มันยังไม่มีเลขคดีนะครับเลขคดีอยู่ที่ศาล เราถึงบอกว่าเราต้องอ้างเลขคดีที่ศาลก่อนว่า
ศาลส่งเลขคดีรับเลขคดีที่เท่าไหร่แล้วถึงมีหนังสือส่งไปและโดยเฉพาะหลายท่านก็ถามผมเมื่อเช้าว่าเกี่ยวกับคดีที่ภูเบศก็ดีนะครับแล้วก็ คมสันก็ดีเนี่ยอันนี้เราต้องขอมา เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยพิจารณาด้วยเหมือนกันว่าในข้อเท็จจริงของทั้งสองคดีเนี่ยไม่เหมือนกันและโดยเฉพาะอีกที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้ที่
ค้านฝ่ายที่เขาร้องเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีข้อเท็จจริงเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเคสนั้นน่ะเคสที่กกตรับเรื่องเนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัย เราก็เอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญครับเป็นประเด็นที่ในการต่อสู้คดี